วันนี้ก็ต้องจับตามองเรื่องของการชุมนุมนะครับ
แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงวันที่ สิบห้า สิงหาด้วยนะครับ
วันนี้เนี่ยศุกร์สิบสาม

บอกว่าไล่ล่าทรราชม็อบ สิบสาม สิงหาคมนะครับ
มีการนัดหมายกัน สิบห้านาฬิกา
ที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
แล้วก็ทางด้านผู้ประชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่า
ตามที่มีการประกาศของกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้า
นัดหมายการชุมนุมในเวลา สิบห้านาฬิกา

หลังจากนั้นจะเคลื่อนขบวนไปทำกิจกรรม

แต่ไม่ขอบอกรายละเอียดในยุทธวิธี

จะปฏิบัติตามขั้นตอนและกรอบของกฎหมาย
และไม่ให้กระทบกับประชาชน
โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็มีการขอโทษที่มีบางกรณี
อาจทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบ

ว่าตำรวจไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายประชาชนนะฮะ

แล้วก็ส่วนยุทธวิธีของผู้ชุมนุมเนี่ย
วันนี้เขานัดกันบอกว่าให้เตรียมนะ
ถุงสีหลากสีเตรียมลำไยเตรียมมังคุดด้วย
เพื่อเดินคล้องแขนไปบ้านประยุทธ์นะครับ
และอย่างที่บอกว่าจับตามองไปถึงวันอาทิตย์
เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นม็อบแบบคาปาร์คแล้วคุณ
มันไม่ใช่คาร์มอบแบบที่ผ่านมาคาปาร์ค

เคลื่อนขบวนทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ไปจุดมุ่งหมายที่จะเปิดเวทีปราศัย

เขาบอกว่าเป็นการชักทงสันติเขาใช้แบบนี้นะ
ยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะจากฝ่ายใดก็ตาม
แล้วก็จะมีการหลีกเลี่ยงพื้นที่เปราะบางอย่างธรรมเนียบอย่างบ้านนายก
ไม่มีลุยไม่มีบวกไม่มีปะทะ
เราก็เลยต้องจับตามองทั้งสองวันของการชุมนุมนะครับ
ถูกต้องแต่ว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยแนะนำนะคะหลีกเลี่ยงเส้นทาง
แถวอนุสวรีแถวทางเส้นสามเหลี่ยมดินแดง

เดิมที่เคยปะทะกันนะหลายครั้งนะครับ